มาดูเรื่องนี้ที่ต้องมีการตรวจสอบกันนะครับ
ก็ไม่รู้ว่านาตรีอาบอบนวดที่เคยเป็นข่าวดังข่าวใหญ่กลางปี ห้าเก้า
ถูกจับกลุ่มค้ามนุษย์มีการจ่ายสวยนะฮะ

เขาบอกว่าคราวนี้ถ้าเกิดกลับมาคือจะแปลงโฉม
เขาบอกว่าแปลงโฉมหรูอลังการยืนหนึ่งรัชดาเหมือนเดิม
แต่เปลี่ยนชื่อและจะเปิดภายในเดือนกรกฎาคมนี้
ตอนนี้นะครับทางประชาชนจี้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกันซะหน่อย
ว่านาตารีจะคัมแบ็คจะแปลงโฉมกลับมาได้หรือเปล่านะครับ
กลายเป็นข่าวใหญ่คลึกโครมกลางปีห้าเก้าจำได้ไหมครับ

ส่วนที่กำลังตำรวจสนห้วยขวางแล้วก็ทหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
นำกำลังเข้าทำการตรวจค้นการค้าประเวณี
ภายใต้ปฏิบัติการสังขรในสารบริการนาตรีอาบอบนวด
หลังได้รับแจ้งว่ามีการค้ามนุษย์ภายในสถานบริการแห่งนี้
และจากการตรวจค้นนะคุณพบหญิงขายบริการทางเพศกว่าร้อยคน
รวมถึงบัญชีการจ่ายสวยที่มีการโอนเงินให้กับบุคคลต่างอีกด้วยเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
ล่าสุดมีรายงานออกมาว่าสถานที่แห่งนี้จุดเดิมที่เดิมเลยนะ
มีการกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
มีการตกแต่งสถานที่แบบเร่งรีบทั้งกลางวันและกลางคืน
มีการประดมช่างและผู้รับเหมาจำนวนมากมาปรับปรุงสารที่ให้อลังการ
จะเตรียมเปิดกิจการใหม่ในสถานที่เดิมภายในเดือนกรกฎาคมนี้
แล้วจากการสอบถามคนงานปฏิเสธที่จะตอบว่า
เพียงแค่ว่าที่แห่งนี้จะถูกเปิดเป็นสถานอาบอบนวดหรู
ระดับห้าดาวบนถนนรัชดาพิเศษอีกครั้ง
ว่าจะเปิดได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้อันนี้ช่างเขาบอกนะ
ขณะที่สารที่ดังกล่าวถูกตั้งข้อสังเกตและวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนในพื้นที่
ว่าเอาไหนเคยถูกจับคดีเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเป็นคดีดังระดับประเทศ
ซึ่งผลของการจับกลุ่มทำให้ประเทศไทยถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือ
ด้านการค้ามนุษย์ลงด้วยแต่เหตุใดถึงมาเตรียมเปิดกิจการใหม่ในครั้งนี้
อยากให้ผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ย้อนกลับสักนิดหนึ่งอย่างที่ผมบอกคดีนาตารีอาบอบนวดเป็นคดี
ที่เกิดขึ้นกลางปีห้าเก้าปฏิบัติการครั้งนั้น
สามารถควบคุมหญิงให้บริการค้าประเวณีได้หนึ่งร้อยสิบเก้าคน
ส่วนใหญ่นะเป็นหญิงต่างด้าวเป็นชาวพม่า
โดยพบเป็นเยาวชนชาวพม่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เจ็ด คน
มีหญิงไทยหนึ่งคนที่เหลือเป็นชาวพม่า
มีนายพงศ์อนันต์คณะเชษอายุ สี่สิบสี่ ปี รับเป็นผู้ดูแล
อกจากนี้ยังตรวจยึดเงินสดจำนวนหนึ่ง
บัญชีจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงาน
จากนั้นจึงได้สั่งยุติกิจการทันทีนะครับ
ล่าสุดคดีนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารอุทธรณ์
และก็สารดีกาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
และประชาชนเขาตั้งข้อสังเกตว่า
จะมีข้าราชการระดับบิ๊กของหน่วยงานราชการ
ที่เกี่ยวข้องไฟเขียวหรือเปล่า
ถ้าไม่กล้าถ้าไม่ไฟเขียวคงไม่กล้ากลับมาเปิดอะไรแบบนี้ได้แน่นอนนะครับ
ก็ถูกตั้งคำถามไว้ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แหละฮะ
ในการที่จะตรวจสอบและตอบคำถามสังคมให้ได้นะครับ
พอมาเป็นข่าวแบบนี้นี่ก็อาจจะต้องไปโฟกัสแล้วก็ไปเข้มข้นกันหน่อยนะ